คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงอีกหนึ่งสาวที่ต้องบอกว่าโชคดีสุดเหมือนกัน
ก็คือพี่แอนทองประสมโชคดีทั้งเรื่องความรักโชคดีทั้งเรื่องงาน
คือถ้าเป็นผู้จัดละครเรื่องไหนเรื่องนั้นปังทุกเรื่อง
ละครที่พี่แอนเป็นผู้จัดเนี่ยสนุกทุกเรื่องนะคะเป็นเพราะอะไร
เพราะพี่แอนเนี่ยเขาทำงานเป๊ะมากเข้มงวดมากนะคะ
ขณะที่ว่านักแสดงระดับท็อปหลายคนผ่านมาแล้วเรื่องไหนเรื่องนั้น
พระนางเขาเมาส์กันหมดนะว่าพี่แอนเนี่ยคือผู้จัดที่เป๊ะที่สุด
หมากปรินทั้งคิมเบอร์รี่ณเดชน์ยายามิวนิถาผ่านมาหมดแล้ว
อย่างสาวมิวเนี่ยเธอบอกว่าตั้งแต่รู้ว่าจะได้ร่วมงานครั้งแรกกับพี่แอน
ในเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีที่ดังตอนนั้นเธอก็ถูกสั่งให้ลดน้ำหนักทันทีเลย
รวมไปถึงหมากปรินเองก็เหมือนกันนะคะ
ในวันฟิตติ้งจนถึงถ่ายทำก็ลงมือคุมงานด้วยตัวเองแทบทุกขั้นตอนค่ะ
แล้วเราก็เออถ้าเราแบบตั้งใจได้แบบเท่าพี่แอนนี่คงแบบดีมากเลย
นี่ไม่ใช่แค่มิวการันตีนะหลายคนเขาก็การันตีความเป๊ะของพี่แอนนะคะ
ส่วนละครเรื่องล่าสุดกับละครเรื่องคือเธอที่นำแสดงโดยมาริโอและยายา
เสริมทัพด้วยนักแสดงตัวแม่สายหนังอย่างน้องออกแบบชุติมนต์เนี่ย
เพิ่งจะมาเล่นงานละครเป็นครั้งแรกนะคะเธอเจอความเป๊ะความปังจากพี่แอนยังไงบ้าง
ลองไปถามน้องกันสักหน่อยนึงค่ะ
พี่แอนพี่แอนไว้ใจมากพี่แอนบอกว่าแบบเล่นได้อยู่แล้วพี่แอนเชื่อในฝีมือ กดดันเลย
ต้องรอชมแล้วแหละว่าละครเรื่องแรกของน้องออกแบบจะเป๊ะจะปังขนาดไหนนะคะ